สถานการณ์กันหน่อยไหมคะว่าภัยแล้งหลายๆจังหวัดเนี่ยเป็นยังไงกันบ้าง

ที่จะตั้งศูนย์บัญชาการเฉพาะกิจแก้ไขวิกฤตน้ำในสัปดาห์หน้า
ในขณะเดียวกันหลายๆจังหวัดเป็นภาพอย่างที่คุณผู้ชมเห็นตอนนี้
แห้งแล้งน้ำแห้งขอดดินเป็นอย่างนี้เลยนะคะแตกระแหง
ขนาดนี้ภัยแล้งกำลังทวีความรุนแรงหนักจริง
ในแปดอำเภอของจังหวัดชัยนาทค่ะส่งผลให้แม่น้ำลำคลอง
หลายสายมีสภาพแห้งเหือดโดยเฉพาะบ้านคลอง
โดยเฉพาะที่คลองบ้านหนองที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้
อยู่ในพื้นที่หมู่สิบสองตำบลเสือโฮกอำเภอเมืองชัยนาธ
พื้นที่คลองเหลือน้ำติดอยู่เล็กน้อยเท่านั้นเอง
จนเกิดเป็นภาพโคลนดินแตกระแหงนะคะ
ชาวบ้านในพื้นที่ตำบลเสือโฮกบอกว่า
ปีนี้เนี่ยแล้งมาเร็วกว่าทุกปีในรอบสิบปีที่ผ่านมา
กระทบไปถึงระบบการผลิตน้ำปลาปลาหมู่บ้าน
ในพื้นที่หมู่เก้าหมู่สิบและหมู่สิบสอง
ก็จำเป็นต้องใช้น้ำใต้ดินหรือว่าน้ำบาดาล
เป็นน้ำดิบในการผลิตน้ำปลาปลา
แต่ก็ยังมีไม่เพียงพอนะคะในการผลิตน้ำประปานั่นเอง
ทำให้ทางเทศบาลตำบลเสือโฮกเองต้องแก้ปัญหาเฉพาะหน้า
ด้วยการนำรถไปขนน้ำดิบจากนอกพื้นที่
เอาเข้ามาเติมในระบบน้ำปลาปลา

รวมทั้งประกาศปรับการส่งน้ำให้ประชาชนแค่สองช่วง
ในระยะเวลาก็คือตีห้าถึงแปดโมงเช้า
และตอนเย็นก็คือบ่ายสามโมงจนถึงสามทุ่ม
ที่เขาจะปล่อยน้ำให้ประชาชนได้ใช้กัน
ไปดูที่นครราชศรีมากันหน่อยนะคะ

ผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชศรีมาบอกว่า
จากแผนการสำรวจปริมาณน้ำระดับพื้นที่
คาดว่าน่าจะแล้งอีก สองร้อยเก้าสิบเจ็ด หมู่บ้านค่ะ
แต่พื้นที่ที่น่ากังวลมากที่สุดเนี่ยคืออำเภอโนนสูงนะคะ

แหล่งน้ำรอบข้างก็ไม่มีเลยค่ะ
ต้องผ่านน้ำจากบึงพุษาของอำเภอเมืองนครราชศรีมาเข้าไปช่วย
ตอนนี้กำลังลำเลียงน้ำไปถึงที่ตำบลทานปราศาสตร์

เพื่อจะส่งไปถึงที่ตำบลลำคอหงษ์
และให้กระจายไปอีก เจ็ดถึงแปด ตำบลที่กำลังขาดแคลนน้ำนะคะ
คือดินแตกระแหงแบบนี้เลย
ดูแล้วไม่รู้เลยว่าเคยมีน้ำมาก่อนนะคะ
เขาบอกว่าตอนนี้มวลน้ำน่าจะใกล้ถึงอำเภอศรีคิ้วแล้ว

วิงวอนขอความร่วมมือชาวบ้านในพื้นที่ด้วยนะคะ
อย่าเพิ่งรีบสูบน้ำจากลำตะคองไปใช้เพื่อการเกษตรในช่วงนี้
เพราะขอลำเลียงน้ำส่งไปช่วยเหลือชาวบ้านที่ประสบภัยแรงอย่างหนัก

ตรงนั้นเนี่ยไม่ใช่แค่ไม่มีน้ำทำการเกษตร
แต่ไม่มีน้ำใช้กินใช้อาบอะไรทั้งสิ้นเลย
โอ้โหสาหัสจริงนะคะ
เพราะฉะนั้นต้องช่วยกันคนละไม้คนละมือด้วย
ขณะที่รัฐบาลเองล่าสุดเตรียมตั้งศูนย์บัญชาการ

พื่อบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชน
โดยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี
จะเป็นผู้บัญชาการอำนวยการแก้ไขปัญหาวิกฤตน้ำ
ก็จะทำหน้าที่ประสานงานการแก้ไขปัญหา
เพื่ออำนวยการแก้ไขปัญหาวิกฤตน้ำเป็นการชั่วคราว
จนกว่าปัญหาวิกฤตน้ำเนี่ยจะผ่านพ้นไป
เพราะวิกฤตภัยแล้งปีนี้มีแนวโน้มรุนแรงกว่าทุกปีที่ผ่านมานะคะ
โดยในวันที่ เจ็ด มกราคมนี้ที่ประชุมคณะรัฐมนตรี
จะพิจารณาเห็นชอบกรอบโครงสร้างศูนย์บัญชาการน้ำเฉพาะกิจ
และแผนปฏิบัติการป้องกันและแก้ไขปัญหาวิกฤตน้ำ
รวมทั้งเห็นชอบให้สำนักงบประมาณ
ดำเนินการตามพระราชบัญญัติทรัพยากรน้ำ
โดยพิจารณาจัดสรรงบประมาณเพื่อเป็นค่าใช้จ่าย
สนับสนุนการปฏิบัติงานดังกล่าวตามความจำเป็นต่อไปค่ะ